ท่านที่เคยขึ้นรถไฟนะรถไฟสายนี้ขบวนนี้
ท่านรอฟังนะครับเพราะว่าสาธารณสุขจังหวัดนราธิวาส
และการรถไฟแห่งประเทศไทยประกาศตามหาผู้โดยสารรถไฟ
ที่เดินทางจากกรุงเทพไปยาลาและจากยาลาไปนราธิวาส
เมื่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองมีนาคมที่ผ่านมาท่านต้องไปพบแพทย์ นะฮะ ค่ะ
เข้าสู่กระบวนการตรวจสอบนะครับเพราะเมื่อเจ็ดเมษายนที่ผ่านมา
จังหวัดนราธิวาสได้พบข้อมูลการเดินทางของผู้ป่วยที่เป็นผู้ชาย
อายุห้าสิบเจ็ดปีเขาติดเชื้อโควิดสิบเก้า โดยขอประชาสัมพันธ์
ให้ผู้ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นแบบนี้นะครับผู้ติดเชื้อคนนี้เนี่ย
เขาเป็นคนที่สิบสี่ของจังหวัดนราธิวาสนะครับ
ไปร่วมกิจกรรมทางศาสนาที่อินโดนีเซียมาเมื่อวันที่สิบห้าถึงยี่สิบมีนาคม
แล้วมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิของไทยเมื่อยี่สิบเอ็ดมีนาคม
ด้วยสายการบินอินดิโก้หมายเลขที่นั่งหกบี
หลังจากนั้นเขาเดินทางด้วยรถไฟจากกรุงเทพมหานครไปยาลา
และจากยาลาไปนราธิวาสเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดและยี่สิบสองมีนาคม
ก่อนจะเดินทางกลับมาบ้านพักด้วยอาการป่วย เมื่อ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบแปด มีนาคม
แล้วก็ไปร่วมละหมาดที่ตำบลพดุงมาตรอำเภอจนะ
แล้วมาตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า และรักษาตัวเมื่อ หนึ่ง เมษายน สองพัน
เพราะฉะนั้น ผู้ชายคนนี้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ท่านที่เคยโดยสารรถไฟขบวนเดียวกัน
ท่านต้องไปพบเจ้าหน้าที่ ทางสาธารณสุขจังหวัดนราธิวาส
ขอให้ประชาชนที่เคยพบปะเคยร่วมเดินทางในช่วงวันและเวลาดังกล่าว
ท่านไปพบแพทย์ที่ใกล้บ้านท่านที่สุดนะฮะให้ไปพบโดยเร็วเลย
เขาจะได้สอบถามอาการ หรือยังไงต้องกักตรงกักตัวท่านจะได้ปลอดภัย
ล่าสุดนะครับนายถากูลอินทรชมผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการเดินรถของการรถไฟ
แห่งประเทศไทยหรือรอฟทยืนยันว่าคนไข้คนนี้โดยสารรถไฟกลับบ้าน
ในช่วงเวลาดังกล่าวจริงนะครับขอให้ผู้โดยสารคนอื่นอื่นที่เดินทางกับ
ขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเส้นทางกรุงเทพสุไงโกลกตู้นอนปรับอากาศ
เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมและขบวนรถท้องถิ่นติดต่อไปยัง
เขาขึ้นขบวนรถท้องถิ่นต่อไปยังตันหยงมัดนราธิวาสเมื่อยี่สิบสองมีนาคม
ในเวลาสิบสี่นาฬิกาท่านต้องไปพบแพทย์นะฮะ หลังจากตรวจสอบข้อมูลโดยสารย้อนหลัง
พบว่าในตู้โดยสารขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเส้นทางกรุงเทพสุงัยโกลก
ตู้นอนปรับอากาศ ที่ผู้ชายคนนี้โดยสารมา มีผู้โดยสารคนอื่นร่วมโดยสารมาด้วยนะครับ
เต็มตู้เลยนะฮะรวมทั้งสิ้นสี่สิบคนขณะนี้ทางรอฟทได้จัดส่งรายชื่อผู้โดยสารทั้งสี่สิบคน
ให้กับทางจังหวัดนราธิวาสแล้วจะได้ดำเนินการในการติดตามตัวแล้วก็คัดกรองกันต่อไป
ส่วนขบวนท้องถิ่นที่เขาเดินทางไปต่อนะฮะต่อไปยังตันหยงมัดนั้น
ผู้โดยสารสัมผัสใกล้ชิดมีไม่มาก แล้วก็มีการขึ้นลงตามสถานีต่างๆตลอดเวลา
ซึ่งขบวนท้องถิ่นเขาไม่ต้องจองตัวล่วงหน้า เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าถ้าขึ้นขบวนท้องถิ่น
ตันหยงมัดนราธิวาสยี่สิบสองมีนาคมเวลาช่วงประมาณสิบสี่นาฬิกาเนี่ย
ท่านก็ไปพบแพทย์ที่ใกล้บ้านท่านด้วยกันแล้วกัน นะฮะ ค่ะ